กับความสัมพันธ์ของนดพนายังกูลแล้วก็พีชพัชระนะคะที่ทำเอาสาวนดน้ำตาแตกเลย
ใช่แล้วคือนักข่าวถามถึงกรณีนี้นะคะสาวนดก็ถึงกับบ่อน้ำตาแตกกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
เพราะว่าเธอเปิดเผยมาแล้วว่าหลังจากที่คบหาดูใจกันในฐานะคนรู้ใจเป็นเวลาสามปี
ตอนนี้ทั้งคู่มีการลดสถานะลงแล้วค่ะคุณผู้ชม
หลังมีกระแสข่าวคู่รักเด็กแนวเลิกรากัน
เพราะพักหลังไร้ความหวานผ่านโซเชียล
หรือแม้แต่ในวันสำคัญที่หนุ่มพีชเปิดธุรกิจอาหารฟาสต์ฟู้ด
ก็ไร้เงาแฟนสาวมาร่วมยินดี
โดยล่าสุดนักร้องสาวเด็กแนวก็ถึงกับบ่อน้ำตาแตก
ขณะให้สัมภาษณ์พร้อมยอมรับว่าลดความสัมพันธ์กับพีชพัชระ
ทายาทมหาเศรษฐีเหลือเพียงแค่เพื่อนกันมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
ส่วนสาเหตุของการเลิกรากันไม่ขอพูดถึง

แต่ยอมรับว่าเรื่องเวลาที่มีให้กัน
เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รักครั้งนี้ต้องจบลงค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันค่ะห่างกันออกมาแล้ว

ใครเป็นคน ใครเป็นคนถอยออกมา ก็
ขอไม่พูดแล้วกันเนอะก็เป็นเรื่องค่อนข้างเซ็นซิทีฟค่ะ
ไม่มีเวลาให้แก่กันแล้วกันก็เลยเลิกกัน ก็มัน
ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลได้ค่ะ
เสียดายเวลาไหมคะเพราะว่าจริงๆคู่เราเป็นคู่ที่น่ารัก

แล้วมันก็ นิดนึง

แต่ยังไม่ได้ติดต่ออะไรเลยใช่ไหมครับ
ก็ ห่างกันอยู่ค่ะใช่